เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ขอเสียงคนรักสุขภาพหน่อยครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่สวนมะเดื่อฝรั่งขุนรุษอยู่ที่ตำบลโพชนไก่อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี
ที่แห่งนี้เป็นของคุณนิรุธหอมชะเอมซึ่งเป็นเจ้าของสวนครับ
เขาได้ใช้พื้นที่สองไร่สร้างโรงเรือนปลูกมะเดือฝรั่งกว่าหนึ่งร้อยสายพันธุ์
แล้วทำไมจึงต้องสร้างโรงเรือนในการปลูกด้วยล่ะครับ
ทำโรงเรือนคุมเพื่อขายผล คือถ้าเราปลูกแบบไม่มีโรงเรือนปลูกด้านนอกเนี่ยนกมันก็จะกวนจะจิกกิน
ทีนี้พอเรามีโรงเรือนแล้วมันก็ได้ผลผลิต
สำหรับมะเดือฝรั่งใช้เวลาในการปลูกประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว
อีกทั้งยังเป็นผลไม้ที่ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่เป็นสายรักสุขภาพเพราะว่ามีคุณค่าทางโภชนาการสูงนั่นเองครับ
ผลสุกลักษณะนี้กินได้ทั้งเปลือกถ้าคนไม่เคยก็อาจจะแบบเฮ้ยลูกอะไรวะ รสชาติของผลที่สุกงอมจะหวาน

ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาซื้อผลมะเดือฝรั่งของคุณรุ๊ดเนี่ยนะ
จะเป็นลูกค้าขาประจำในกรุงเทพครับ
คุ้นเคยและติดตามกันทางออนไลน์
โดยเขาจะขายทั้งผลผลิตและกิ่งพันธุ์ครับ

ผลของสายพันธุ์ไหนเขาก็จะสั่งซื้อต้นพันธุ์นี้เราก็จะมีการขายต้นพันธุ์ด้วย

การปลูกและเพาะพันธุ์มะเดือฝรั่งขาย
ทำให้เขาเนี่ยมีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อย